พูดถึงกันเรื่องของเราจะยืดเวลารอสักสิบเดือนดีไหม
รอให้สวหมดวาระก่อนดีไหม
ค่อยนำไปสู่กระบวนการโหวตเลือกนายกใหม่

ท่านพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ท่านตอบเหมือนกันท่านตอบเหมือนกัน
วันนี้ครับท่านพลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
ก็ถูกนักข่าวไปถามแหละไม่ได้ยินเสียงท่านหลายวัน
นักข่าวก็ไปถามเรื่องของการยืดเวลาการเลือกนายกออกไปอีกสิบเดือน
ท่านคิดเห็นอย่างไรคำถามนี้ผู้สื่อข่าวก็ถามย้ำท่านมองอย่างไรกับเรื่องนี้
เนื่องจากว่าจะส่งผลกระทบกับประเทศนะฮะหรือเปล่าถึงเรื่องของความเชื่อมั่นต่าง
ท่านพลเอกประยุทธ์ก็ตอบสั้นๆไม่ควรละมั้งนี่ตอบอย่างนี้ไม่ควรละมั้ง
แต่ช่วงหลังเมื่อถูกถามอีกรอบหนึ่งท่านก็ตอบว่าก็ต้องดูความเสียหายสิ
ต้องทำให้ถูกต้องตามระเบียบกติกาท่านก็ตอบแบบนี้นะครับ
นักข่าวถามต่อถามย้ำว่าท่านครับถ้าเกิดว่าต้องการจะยืดระยะเวลาไปสักสิบเดือนจริงๆเนี่ย
จะส่งผลให้ประเทศเกิดความเสียหายหรือไม่อย่างไร
ท่านก็ตอบแบบนี้ว่าก็ตอบกันเองก็ได้มั้งอย่างนี้

ส่วนกรณีที่นายเสรีสุวรรณภานนท์สมาชิกวุฒิสภาออกมาบอกนะครับว่า

ถามไปต่อไปนะครับนักข่าวยังไม่หยุดนะฮะยังถามต่อครับการที่พลเอกประยุทธ์

วางมือทางการเมืองนะถือว่าเป็นการถอยให้รวมไทยสร้างชาติได้ไปร่วมรัฐบาลหรือเปล่า
ท่านก็ไม่ตอบในประเด็นนี้แล้วก็เดินขึ้นตึกไปเลยครับ
นี่นะฮะนักข่าวก็พยายามถามแหละ
อยากให้ท่านแสดงความคิดเห็นกับเรื่องของสถานการณ์การเมืองตอนนี้
วันนี้ก็แจ้งลาการประชุมครมนะครับแต่ก็มีการกล่าวถึง กระแสข่าวที่ว่า
จะวางมือทางการเมืองจะไม่รับตำแหน่งในคอรมอรัฐบาลหน้าหรือเปล่า
ท่านก็บอกว่ายังไม่รู้ต้องดูก่อนนะครับ
แล้วเมื่อถามต่อว่าจะเป็นหัวหน้าพักดูแลพักพลังประชารัฐต่อไปไหม
ท่านก็บอกว่าก็ยังจะเป็นอยู่จะให้ปิดสวิตช์สามปอหรือยังไง
นะครับนะฮะนักข่าวก็ถามต่ออีกฮะนะว่าอ้าวยังไม่ได้มีการประกาศจะวางมือทางการเมืองใช่หรือไม่
พลเอกประวิทย์ก็บอกว่าก็ยังไม่เคยพูดที่ไหนว่าจะวางมือ
นะฮะเอาแล้วท่านจะเอายังไงต่อครับในการจัดตั้งรัฐบาลพลเอกประวิตรพูดว่าไม่บอกให้รอดู
คำว่าไม่บอกให้รอดูหมายถึงไม่ใช่ไม่รู้นะแล้วก็อาจจะไม่ใช่ว่าจะไม่มีการเคลื่อนไหวใด
แต่ว่ายังไม่บอกให้รอดูต่อไปว่าการจัดตั้งรัฐบาลในส่วนของรัฐบาลน่าจะเป็นอย่างไรนะครับ
เรื่องของการยืดเวลาออกไปในการจัดตั้งรัฐบาลอีกสิบเดือนเพื่อให้สวหมดอายุเนี่ยก็เป็นประเด็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะนะคะ
อีกคนนึงที่ให้ความเห็นในวันนี้ก็คือนายธนกรวังบุญคงชนะ รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะ
ซึ่งก็ไม่เห็นด้วย นะคะกับประเด็นนี้บอกว่าประเทศนะประเทศเนี่ยตอนนี้จำเป็นต้องเดินหน้าต่อ แล้วการที่มีคนบอกว่าให้รอสิบเดือน ตนเองเห็นว่าประชาชนไม่สามารถรอได้ และประเทศก็รอไม่ได้เหมือนกันครับ
แนวคิดลักษณะนี้ถือว่าไม่ได้ทำเพื่อประชาชน ปัจจุบันสภาพเศรษฐกิจอยู่ในระดับดีนักท่องเที่ยวเริ่มมา สิ่งที่รัฐบาลชุดใหม่ต้องทำคือสานต่องานจากรัฐบาลเก่าเพื่อขับเคลื่อนประเทศ เพราะฉะนั้นการรอ สิบ เดือนถือว่าไม่เหมาะสม

การตั้งรัฐบาลเนี่ย อันดับหนึ่งไม่ได้อันดับสองก็ต้องจัด อันดับสองไม่ได้ก็อันดับสามก็จัด ซึ่งเป็นเรื่องที่ปกติมาก
นะครับ ค่ะส่วนกรณีผู้ตรวจการแผ่นดินส่งสารรัฐธรรมนูญชะลอการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีนะคะนายธนกรบอกว่าไม่ก้าวล่วง
เพราะต้องดูศาลรัฐธรรมนูญด้วยว่าจะรับเรื่องไว้พิจารณาหรือไม่ หากศาลรับก็จะมีกระบวนการอีกหลายขั้นตอนกว่าจะสรุปผลออกมา แต่หากไม่รับก็ถือว่าทุกอย่างจบค่ะ ครับ